ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าใครฟังก็ต้องสลดใจนะคะ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยทำอนาจารย์ลูกสาววัยสิบสามปียังไม่พอนะคะ
มีการใช้มีดฟันลูกชายวัย สิบหก ปีถึง สอง ครั้งจนมีแผลชะกัน
โดยบอกเหตุผลว่าเป็นการลองตะกรุดว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไหมควันเข้าไหม
ตอนนี้ล่าสุดคือตำรวจสามารถจับกุมพ่อเลี้ยงรายนี้ได้แล้วนะคะ
ที่โชว์ให้เห็นเนี่ยเป็นแผลฉกรรจ์ของเด็กชายวัย สิบหก ปีที่เขาถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายมาแล้ว สอง ครั้ง
ใช้มีดฟันกลางหลังแบบนี้เลยค่ะก็เลยเป็นแผลชะกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนักพัฒนาสังคมชำนาญการ
และผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวกระสังได้เข้าช่วยเหลือสองพี่น้องค่ะ
คนพี่เนี่ยคือเด็กชายวัยสิบหกปีส่วนน้องคือเด็กหญิงวัยสิบสามปีเธอถูกพ่อเลี้ยงพยายามกระทำอนาจาร
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องเช่าไม่มีเลขที่นะคะ พื้นที่หมู่สิบบ้านหัวกระสังอำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเทรา
สภาพบ้านนี่ก็ค่อนข้างรกค่ะซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยอาศัยกันห้าคน
ประกอบด้วยแม่อายุ สี่สิบเก้า ปี ลูกชาย สิบหก ปี แล้วก็ลูกชายอีกคนนึงอายุ สิบห้า ปี ลูกสาวอายุ สิบสาม ปี แล้วก็พ่อเลี้ยงอีกหนึ่งคนนะคะ
โดยพ่อเลี้ยงเนี่ยมีพฤติกรรมพิษสุราเรื้อรังค่ะดื่มเหล้าขาวเกิดอาการหลอนทุกครั้งเลย
แล้วก็จะไประบายอารมณ์กับลูกเลี้ยง ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งจนเด็กทนไม่ไหวไปฟ้องครูที่โรงเรียนให้ช่วยเหลือนะคะ
เด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ยเธอเล่าบอกว่าปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เธอถูกพ่อเลี้ยงปลุกปั้มพยายามกระทำอนาจารย์หลายครั้งค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาเด็กหญิงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพนมสารคาม
ซึ่งแพทย์ตรวจพบว่ามีร่องรอยอวัยวะเพศฉีกขาดจากการถูกกระทำจริง
ก่อนรับตัวไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กชั่วคราวก่อนนะคะ
รอการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
ส่วนวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่านี้ค่ะ
ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับแม่ของทั้งเด็กชายแล้วก็เด็กหญิงเนี่ยนะคะ
แต่แม่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพราะว่าเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อไปนี้นักข่าวห้ามมารบกวนนะคะ เพราะเธอบอกว่าชีวิตของเธอก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายนะคะ ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แม่ของเด็กนะคะที่ถูกพ่อเลี้ยงทำอนาจารทำร้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเครียดกับสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้แต่ให้กำลังใจไป ซึ่งจากการพูดคุยกับเจ้าของห้องเช่าป้าแดงเนี่ยนะคะ
นางวารินสังวรดีอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นนะคะ มาขอเช่าห้องเพื่อจะทำงานในโรงงานที่มันอยู่แถวนี้
ก่อนจะไปเจอกับแฟนใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงของเด็กสามคน ผู้ชายคนนี้เนี่ยพฤติกรรมคือชอบดื่มเหล้าในเวลากลางคืน
เคยโดนตำรวจมาเอาตัวไปแล้วรอบนึงก็ไม่รู้ว่าก่อเหตุอะไรแต่ตอนนั้นเหมือนหลักฐานมันไม่แน่นหนาก็เลยถูกปล่อยตัวค่ะ
ส่วนเรื่องทำอนาจารลูกสาวอายุ สิบสาม ปีที่เรื่องมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเด็กทนไม่ไหวไปบอกครูให้ช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ก็เลยรู้ความจริงทุกอย่าง ส่วนเด็กชายวัย สิบหก ปีซึ่งรับจ้างคัดแยกของเก่าที่ร้านรับซื้อของเก่า
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไม่ไกลก็บอกถึงสาเหตุที่พ่อเลี้ยงใช้มีดมาฟันกลางหลังเขาเนี่ย
ช่วงปลายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ บอกว่า
เป็นเพราะพ่อเลี้ยงต้องการจะลองตะกรุดที่เขาได้มาใหม่
เนี่ยค่ะแล้วก็เปิดให้ผู้สื่อข่าวเราดูรอยแผลเป็นยาวเลยนะคะถูกมีดฟันมาสองแผลเนี่ยแหละค่ะดูสิคะ
อยากลองของว่าเหนียวไหมก็ ให้ผมถือแล้วก็ให้หันหน้าไปแล้วก็ป้อนกับหลาน
แล้วตอนแรกทำไมเราถึงไม่กล้าบอกครูหรือบอกคนอื่นว่าเราเป็นอะไร
ก็กลัวโดนทำร้ายร่างกายครับ
เขาทำเราบ่อยไหม

นอกจากฟันแล้วก็ทำยังไงเราบ้างไหมครับ
คือตีเราพอ เขาชอบเมาแล้วเปิดเพลงเสียงดังพอเรียกไม่ได้ยินก็ด่า
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภพนมสารคามก็นำหมายจับไปรวบตัวผู้ต้องหาคือนายสุขินพึ่งเกษมอายุ ห้าสิบห้า ปี
เลี้ยงคนนี้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่นะคะ
ก็นี่แหละค่ะทั้งข้อหาทำอนาจารย์ลูกสาวแล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกชายด้วย
ก็นำตัวไปขังไว้ที่โรงพักแจ้งความพรากผู้เยาว์เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทำร้ายร่างกายพยายามฆ่าก่อนนำตัวผู้ต้องหาฝากขังศาลในวันนี้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ